มากกว่า หนึ่งพัน คนเข้าร่วมแข่งขันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีกับแผนงานบรรจุมวยไทยเข้าโอลิมปิกเกมส์และครั้งนี้
ดรปัญญาหาลำยวงนะครับอธิบดี กรมพละศึกษาก็บอกว่า
มีเงินไหลเข้าประเทศถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ประสบผลสำเร็จในเรื่องของด้านการจัดการแข่งขันนะครับ
มีทีมที่เข้าร่วมทำการแข่งขันเป็นจำนวนมากถึง แปดสิบสี่ ประเทศ
ประเด็นที่สองก็คือประเทศต่างที่เข้ามาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
มีการพัฒนาเรื่องของทักษะของมวยไทยนะครับอย่างดียิ่ง
ถูกต้องนะครับดีขึ้นนะครับในเรื่องของการใช้ศิลปะมวยไทยต่าง
สิบสี่ ประเทศที่เข้ามาคาดว่ามีเงินสะพัดในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าโรงแรมค่าที่พักค่าใช้จ่ายเหมารถต่างค่าอาหารค่าต่างเนี่ย
ประเมินคร่าวๆนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับต้องถือว่าประเทศไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยว
ในการจัดยูทเวิลด์มวยไทยเนี่ยมากนะครับพอสมควรนะครับก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้
ไปดูเรื่องของผลงานของนักมวยชาวไทยนะครับก็ยังยอดเยี่ยมครับ
นักมวยไทยที่เป็นคนไทยนะครับคว้าตำแหน่งเจ้าเหรียญทองได้อีกครั้งนะครับ
เป็นสมัยที่สามติดต่อกันนะครับก็จัดมาได้ทั้งหมดยี่สิบห้าเหรียญทองนะครับ
เหนือกว่าคู่แข่งจากรัสเซียคาซักสถานตุรกีและออสเตรเลียครับ
ไปต่อกันที่มหากรรมประกวดศิลปะมวยไทยชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
วันที่ สาม ของการแข่งขันแบ่งออกเป็นประเภทไหว้ครูมวยไทย ทักษะมวยไทย และประเภทคีตะมวยไทยครับ
ชิงเงินรางวัลรวม สองจุดสี่ ล้านบาทนะครับ
ประเภทคีตะมวยไทยครับรุ่นไม่จำกัดอายุก็มีทีมเข้าร่วมทั้งหมดนะครับ
ทีมนักกีฬาเกือบสองร้อยคนครับ
มาดูลีลาของทีมนี้ครับลีลาของทีมบัวทิพย์
ที่พยายามโชว์ลีลาความแข็งแกร่งและศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างเต็มที่นะครับ
แต่ก็น่าเสียดายครับไม่สามารถเข้าไปเป็นหนึ่งในห้าทีมสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศได้
จากยังขาดความพร้อมและการต่อในเรื่องของท่าทางนะครับ
ส่วน ห้า ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงนะครับก็ประกอบไปด้วย
ชมรมกระบี่กระบองและมวยไทยเพชรบูรณ์ ชมรมมวยไทยโรงเรียนโสพลสิริราช
แล้วก็มีชัยมงคลศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตเจ็ดจังหวัดเชียงใหม่
สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเพชรบูรณ์และวัฒนาฟอร์ดบ้านโป่งครับ